จะพาทัวร์ดูสงกราน

ภายใต้มาตรการที่เราต้องควบคุมโรค

แต่ห้ามไม่อยู่ แต่ถนนเปียกหรือเปล่า

เพราะว่าฝรั่งเข้ามาเขาบอกว่า

รายงานสดมาจากถนนเข้าสารเชิญครับ

ที่ถนนเข้าสาร

หลังจากที่ได้การจัดเทศกาลสงกรานมานะครับ

จะไม่ได้ห้ามนะครับแต่ก็มีนักท่องเที่ยวนะครับ
บางส่วนนั้นออกมาเล่นน้ำสงกรานนะครับก็จะอยู่ตามร้านต่างนะครับ
สองฝากฝั่งของถนนข้าวสารนะครับ จะเห็นว่าบรรยากาศนะครับ
ก็จะมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับแล้วก็มีเด็กเด็กผู้ปกครองนะครับ
มาจับจองพื้นที่นะครับตาม ร้านเครื่องดื่มนะครับ
เพื่อที่จะมา เล่นน้ำนะครับในเทศกาลสงกรานต์นะครับ
ซึ่งการ จัดเทศกาลสงกรานต์ของแต่ละร้านนะครับก็จะจำกัดจำนวนคนนะครับ
บางร้านก็จะจำกัดจำนวนคนอยู่ที่ สามสิบถึงห้าสิบ นะครับ
ก็ถือว่าสร้างสีสันแล้วก็สร้างความสนุกสนานพอสมควรครับ
เราได้คุยกับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับ นางสาววากาอายุ สี่สิบ ปี
เป็นนักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่นนะครับบอกว่าตั้งใจเดินทางมาที่ประเทศไทยนะครับ
อยากจะมาเล่นสงกรานนะครับแต่ก็เข้าใจว่าเอ่อ
มีการระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับเธอบอกว่าเธอเคยมาเล่นน้ำสงกรานต์
ที่ถนนข้าวสารเมื่อห้าปีที่แล้วยอมรับว่าสนุกสนานมากนะครับ
ปีนี้แม้จะทราบข่าวว่าไม่มีการจัดงานนะครับแต่ก็ตั้งใจเดินทางมานะครับ
โดยวางแผนเดินทางล่วงหน้ามาสามเดือนแล้วนะครับ ด้านนางสาวสัสธรเลิศนิธิอายุสามสิบเก้าปีนะครับ
ผู้ค้าที่ถนนข้าวสารบอกว่า วันนี้นักท่องเที่ยวเยอะกว่าทุกวันที่ผ่านมา
แล้วก็ทยอยเดินทางเข้ามาที่ถนนข้าวสารตั้งแต่ช่วงเที่ยงที่ผ่านมาครับ
ยอมรับนะครับว่ายอมเทหมดหน้าตักเพื่อนำทุนมาซื้อของ
เพื่อจำหน่ายให้กับ นักท่องเที่ยวนะครับ
เพราะหวังว่าจะลืมตาอ้าปากได้บ้างเนื่องจากช่วงโควิดที่ผ่านมานั้นก็
ซบเซานะครับยอมรับว่าลำบากมากเดี๋ยวไปฟังเสียงนักท่องเที่ยว
แล้วก็ผู้ประกอบการกันครับ ใช่ค่ะมาเที่ยวค่ะ ห้าปีแล้ว
มาที่นี่ค่ะ แต่ปีนี้เงียบไหม เงียบกว่าทุกปีใช่ไหม ใช่ ไม่
ใช่ค่ะ ตั้งใจมาสาดน้ำ ค่ะ กังวลมากแต่ว่าเราก็ต้อง
ไม่ท้อค่ะก็ต้องเหมือนก็ต้องมีความหวังในในทุกนาที
เราไม่สามารถที่จะ ทอได้เลยอะก็คือเราต้องเราต้องยังไงก็ต้อง
ขายอะขายขายได้มากได้น้อยไงเราก็ต้องขายให้ได้เราก็มีความหวังว่า
มันน่าจะดีขึ้นกว่าสองสามปีที่ผ่านมาผู้ประกอบการทั้งพ่อค้าแม่ค้า
ก็ป้องกันกันสุดสุดฤทธิ์อยู่แล้วอะเนอะ นี่ก็คือบรรยากาศสดณตอนนี้นะครับ
จะเห็นว่าก็เริ่มคึกคักนะครับใน ร้านต่างนะครับ
ก็จะมีนักท่องเที่ยวก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นปืนฉีดน้ำนะครับ
ตามบริเวณถนนก็จะไม่มีการเล่นสาดน้ำกันนะครับก็ถือว่าคึกคักนะครับ
เมื่อกับเปรียบเทียบกับหลายปีที่ผ่านมานะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับ
กรุงเทพมหานครก็ยังเป็นพื้นที่ที่มีผู้ติดเชื้อโควิดสูงสุดนะครับ
วันนี้เองนะครับก็มีผู้ติดเชื้อถึง สองพันเก้าร้อยสามสิบสอง คนนะครับ
ทำให้การระมัดระวังนะครับในการแพร่ระบาดของโควิด
ท่ามกลางเทศกาลสงการนั้นก็ยังคงต้อง
ปฏิบัติตามมาตรการของทางกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดครับนี่ก็คือ
บรรยากาศสดที่ถนนข้าวสารปิยชาติคงถิ่นข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากถนนข้าวสารครับ

ก็ถือว่าวันนี้ถนนข้าวสารก็คึกคักกว่า
วันที่ผ่านมาตลอดสองปีนะคะ
ถ้ามองในแง่เศรษฐกิจก็พอจะยิ้มออกได้บ้าง
สำหรับพ่อค้าแม่ค้าแถวนั้นนะคะ